ครับมาเรื่องของความวิบวับวิบวับวิบวับ
สาวคนหนึ่งดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเห็นไฟวิบวับวิบวับ
ที่อยู่ด้านนอกน่ะคืออะไร
ใช่ เห็นอะไรไหม
ไฟอะไรกระพริบอยู่ข้างนอกอะ

มันก็ไม่มีอะไร ออกไปยืนดูสิ
ผ่านกล้องมันมีวะ ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรอะ มันกระพริบอยู่

ยังกระพริบอยู่นะคะ มีไหม ไม่มีอะไร
โอ้โห พอออกไปดูแล้วมันไม่เจออะไรไง นี่ งง เลย
ไฟมันกระพริบกระพริบกระพริบวิบวับวิบวับในช่วงเวลาสักใกล้เที่ยงคืน
ก็คือยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีพอเข้าเที่ยงคืนแล้วเป็นยังไง
ข้ามวันใหม่ ไม่เพลงขึ้นเลย

คุณไปบ่อยคุณรู้คนเดียวมุกอย่างนี้
ก็ต้องนอนแล้วไหมล่ะ
คุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณสารพระภูมิ
ส่องไปเจอกับแสงปริศนาที่กระพริบอยู่ข้าง

ผู้หญิงคนนั้นเขานั่งส่องอยู่

เธอก็สงสัยดิตรงนั้นมันไม่ได้มีแสงไฟ
ไม่ได้มีหลอดไฟกระพริบหรือถ้ามันมีนะ

ก็เลยให้คุณผู้ชายไปดูหน่อย
เธอไปไปดูด้วยกัน
เขาก็เดินออกมานะตามคำสั่งนั่นแหละ
คือเอาจริง พี่คนนี้เขา เดินออกไปตามคำสั่ง ไม่ใช่อะ มัน
แล้วถ้าเป็นคุณคุณเดินไหม

พอผู้ชายคนนั้นเขาออกไปดูตรงจุดที่ว่า

มันไม่เห็นมีอะไรเลยครับ

โบโนโนนัตติง

สร้างความประหลาดใจให้กับคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้บอก
แล้วไอ้แสงไฟแบบนี้มันมายังไง

แหล่งหาความรู้ชั้นยอด

ก็เลยมีหลายคอมเมนต์ล่ะครับ

ไอ้แสงที่เห็นเนี่ย

แสงสว่างแห่งความรักหรือเปล่าครับ

เดี๋ยวอันนั้นคุณชนะต้องเห็นนะ

แต่รับรู้ได้ด้วยใจอะครับเออเป็นไง
เขาคงมีความรักเดี๋ยวอันนี้เขาหรือคุณอะ
อ้าวเขา บอกว่า มี เขาบอกว่าก็แบบเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้ของการหักเหแสงที่มันผิดปกติหรือเปล่า มีคอมเมนต์อื่นไหมอะ เออ
ก็คือมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ามันคือแสงสะท้อนอินฟาเรทจากกล้องวงจรปิด
มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกครับต้องดูผ่านจอคอมพิวเตอร์เท่านั้นหรือใช้มือถือถ่ายก็จะเห็นแสงนี้
อันนี้เข้าใจได้ ก็เป็นไปได้ แล้วแล้วเขาได้ลองเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไหม
เขาก็ใช้มือถือถ่ายอยู่ไงเนี่ย ถ่ายตอนที่แบบว่าเนี่ยเป็นคลิปจาก อันนี้ ถ่ายจาก กล้อง
อันนี้คือถ่ายจากกล้องวงจรปิดไงแต่ว่าเคยแบบเดินออกไปถ่ายด้วยโทรศัพท์เปล่ายัง
เขาอาจจะต้องลองดูว่ามันจะเกิดอาการหักเหแสงได้ไหม
ใช่ไหมแต่เขามีอยู่ช็อตหนึ่งนะใบตองคือที่เขาเปิดหน้าต่างออกมาแล้วเขาก็เอามือถือถ่าย
ซึ่งมันไม่เจออะไร ไม่แน่เหมือนกัน มันอาจจะใกล้ดิฉันคิดว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อหรือเรื่องอะไรกันแน่ใครรู้ก็เข้าไปคอมเมนต์บอกพี่เขาหน่อย